ต้องเลี้ยงดูลูกแปดคน
แม่ยายและแม่ที่ต้องเจ็บป่วย
รวมทั้งหมด สิบเอ็ด คนครับ

ติดเตียงมาเจ็ดปีครับ
ติดตามชมร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิตอาทิตย์นี้
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง